คือที่นั่นเนี่ยเขามีโมเดลเถียงนาโมเดลนะคะ
คือคนที่สุ่มเสี่ยงว่าจะติดเชื้อก็ต้องมีการกักตัว
กักตัวอยู่ที่ทางกลางทุ่งนานะคะ
เจ้าหน้าที่เอาข้าวเอาน้ำไปส่ง
แม้จะส่งแบบธรรมดามันก็เสียชื่อความเป็นพี่น้องชาวอีสานหมดนะ
ต้องม่วนซื่นกันขนาดนี้แหละค่ะพี่น้องเด้อนะไปดูหน่อยค่ะ
จะเสียไฟฝัน ยามมือแลงเมียท่าขมิน ตื่นมือเศร้าผัวเอือกเหลือง
ความพีคคือคนถือไมค์ดูคนถือไมค์ค่ะ
ต้องบอกผู้บริหารเราว่าไมค์บูมที่เรารู้จักกันต้องลืมไปเลย
นี่คือไมค์บูมของแท้ ต้องห้อยแกว่งๆอย่างนี้ อ่า
กลัวไมค์จะหลุดใส่หัวพี่เสื้อส้มมา

อันนั้นสายย่อเหมือนกันค่ะก็จะมีความโยกนิดหนึ่งนะคะสายโยกสายย่อ
ผู้ชายคนนั้นที่พูดอยู่ออกไหมเนี่ยยศถึงพันโทนะคะ

นี่คุณผู้ชมนี่คือความสนุกสนานเกิดขึ้นกลางทุ่งนา
พันโทมานิดร่วมรถเป็นหัวหน้าชุดขุนพลภักดีมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด
ไปร่วมกับผู้นำชุมชนอสมแล้วก็ชาวบ้าน
ลงพื้นที่ไปเยี่ยมเยือนให้กำลังใจชาวบ้าน
คนที่เดินทางกลับมาจากพื้นที่เสี่ยงสูงก็ต้องมีการกักตัวใช่ไหมคะ
เขามีการกักตัวที่เถียงนาเป็นพื้นที่ห่างไกลจากชุมชนค่ะ
แม้เอาข้าวเอาน้ำเอาอาหารมาส่งให้กับคนกักตัวแบบนี้แล้ว
ก็ต้องส่งกำลังใจด้วยอยากให้แบบคือ
จากอิ่มท้องแล้วก็ต้องอิ่มใจด้วยต้องสนุกกันหน่อย
สนุกกันหน่อยก็เลยมีการนี่แหละยกย้ายใส่สะโพก มวลซื่นกันแบบนี้นะคะ
รำกันไปสนุกสนานนี่ค่ะบรรยากาศที่เอาไปส่งนะ
ก็เป็นไอเดียดีนะคะคนที่เขากักตัวเองเขาก็จะได้ไม่
สักห้าเถียงอะ ขาเปี้ยแน่เขาเต้นทุกเถียงเลย เออน่ารักดีฮะ ค่ะ